ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีกันหน่อยนะครับ

ล่าสุดนี้เกาหลีใต้ออกมาเตือนเกาหลีเหนือนะครับ
ว่าเตรียมตัวเอาไว้ระวังว่าจะเผชิญกับความล่มสลาย
เพราะว่าล่าสุดนี้เกาหลีใต้พบหลักฐานที่อาจจะบ่งชี้ว่า
เกาหลีเหนือนั้นเตรียมทดสอบขีปนาวุธครั้งที่ ห้า ครับ

เผยภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดใหม่ครับ
ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือมีความเคลื่อนไหวบางอย่าง
ที่จุดทดลองนิวเคลียร์ในเมืองปังเกรี ภาพถ่ายดังกล่าวนั้นเผยให้เห็นว่าเกาหลีเหนือสร้างอุโมงค์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เคลื่อนย้ายวัตถุบางอย่างเข้าไปในพื้นที่ทำให้เว็บไซต์
ข้อสังเกตว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้
อาจจะเกี่ยวข้องกับการทดสอบขีปนาวุธครั้งที่ ห้า
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของหน่วยข่าวกรองแห่งชาตินะครับ
ของเกาหลีใต้ที่เคยออกมาเปิดเผยว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมทดสอบขีปนาวุธรอบใหม่เร็วๆนี้
แต่ว่าที่ผ่านมาเกาหลีเหนือก็ยืนยันตลอดครับว่าการยิงจรวดอย่างต้นเดือนที่ผ่านมานั้น
เป็นการยิงจรวดส่งดาวเทียมเพื่อพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และสำรวจทรัพยากรโลก
แต่ว่านานาประเทศยังคงมองว่านั่นคือข้ออ้างในการทดสอบขีปนาวุธ
ที่อาจจะสามารถใช้ส่งหัวรบนิวเคลียร์ก็เป็นได้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้นางสาวปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้
พูดต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับว่าจะเดินหน้ามาตรการตอบโต้และก็คว่ำบาตรเกาหลีเหนือ
ขู่ด้วยนะครับว่าหากเกาหลีเหนือยังดึงดันที่จะพัฒนานิวเคลียร์
จะยิ่งทำให้ประเทศนั้นเตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่ภาวะความล่มสลายครับ
ผู้นำเกาหลีใต้เปิดเผยด้วยว่าการระงับความร่วมมือในนิคมอุตสาหกรรมแกซองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
คือจุดเริ่มต้นของมาตรการการลงโทษเกาหลีเหนือ เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีใต้เชื่อว่าเกาหลีเหนือนั้นเอารายได้จากนิคมแกซองเนี่ยครับไปอุดหนุนโครงการสร้างอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองครับ